ไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่า แต่เที่ยวทั้งทีเนี่ยต้องไปเที่ยวแบบที่เสริมสิริมงคลด้วย ดีครับ
ไปขอโชคลาภด้วยไปกราบไหว้ขอพรแล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ถ้าพูดแบบนี้ไปไหว้พระราหูยังไง ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปใช่ไหม
ไปไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทองค่ะ
พอไหว้เสร็จแล้วนะคุณผู้ชมแถวนั้นเนี่ยมีร้านอาหารอร่อยด้วยนะคะ
จะมีร้านอะไรบ้างแล้วการไหว้ขอพรเนี่ยเป็นแบบไหนตามไปดูตามไปด่วนเลยค่ะ
จากตำนานที่เล่าขานกันมาสำหรับพระราหูที่ผู้คนต่างมากราบไหว้กัน
เพื่อเสริมดวงบารมีขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เราไปรู้จักกับวัดที่มีชื่อว่าวัดศรีสะทอง
ทุกวันพุธที่วัดศรีสะทองแห่งนี้จะคึกคักเป็นพิเศษ
ชาวบ้านใกล้ไกลมารวมตัวกันเพื่อทำพิธีไหว้พระราหูค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับขั้นตอนพิธีการไหว้พระราหู
วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับจารอน กรรมการวัดศรีสะทอง
ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับความเป็นมาตำนานพระราหูแห่งวัดศรีสะทองกันค่ะ
ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก หลวงพ่อน้อยนวรัตน์
ท่านก็ได้ฟื้นฟูเกี่ยวกับเรื่องพระราหู
พระราหูที่ท่านได้จัดสร้างนี้ก็แกะมาจากกะลาตาเดียว
แต่ณปัจจุบันนี้เป็นสิ่งของที่ว่าหายาก
ที่ผ่านมาเนี่ยแม้กระทั่งว่าตัวผมเองเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพระราหูเนี่ย
ได้ไปศึกษากับคนผู้สูงอายุ
ท่านก็จะเล่าให้ฟังว่าเคยได้ยินกับปากของหลวงพ่อน้อย
ท่านก็บอกว่าใครมีกูไว้ไม่มีตายโหง
พระราหูองค์ปัจจุบันนี้สร้างเมื่อประมาณปี สองพัน
เป็นความคิดของท่านพระครูศิโรจน์สุวรรณรักษ์อดีตท่านเจ้าอาวาส
การไหว้พระราหูนี่จะต้องทำอะไร
เริ่มต้นคนที่ไม่เคยมาไหว้พระราหูเนี่ย
เราจะต้องไปถวายสังขทาน

แล้วก็กล่าวคำว่าขอรับพระราหู
เมื่อข้าพเจ้าบูชาท่านแล้วท่านย่อมบูชาต่อ
เมื่อข้าพเจ้ารับท่านแล้วท่านย่อมรับตอบ

ถั่วดำขาวก๊วย ขนมเปียกปูน
กาแฟดำหรือจะเป็นไข่เยี่ยวม้า
จุดธูปเรียบร้อยแล้วก็เอาเครื่องสังเวยของดำ
ตั้งไว้บนโต๊ะแล้วก็เปิดฝาไว้ให้เรียบร้อย
ที่หน้าพระราหูก็ยังมีป้ายหมายเลขหนึ่ง

แล้วก็ว่าด้วยพระคาถาสุริยปภา

ป้ายที่สองก็เป็นคำกล่าวภาษาบาลี

ป้ายที่สามก็คือขอพรจากองค์เทพ
หลังจากที่เราไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เราก็รอประมาณสักห้านาทีสิบนาที
แล้วเราก็ไปลาเครื่องสังเวยของดำแปดอย่าง
เพราะเป็นการที่ว่าองค์เทพพระราหูท่านให้พร
ผมมีความเชื่อว่าเรามีพระราหูแขวนคอไว้
เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เราก็จะนึกถึงท่าน
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มีปัญหาอย่างนี้
มันก็จะผ่านอุปสรรคอันนี้ไปได้
ทางวัดก็ได้มีการให้จัดละครลำ
จำเพาะวันพุธกับวันอาทิตย์
วันพุธเนี่ยเราจะบริการถึงสามทุ่ม
ถ้าวันอาทิตย์เนี่ยเราก็จะถึงแค่ห้าโมงเย็น
มาจากดอนแฝกค่ะก็แวะมาประจำ
ไหว้แล้วก็สบายใจก็คิดว่ามันก็ต้องดีดีอยู่แล้วอะค่ะ
เสร็จจากการเที่ยววัดเดินสายขอพร
ไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทองแล้ว

จากวัดศรีสะทองมาไม่กี่กิโลเมตร
ตามนักรีวิวชื่อดังที่ได้มาลอง
เขาบอกว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งอยู่ร้านหนึ่ง
ที่รสชาติอร่อยแถมราคาถูกมาก
ตามข้อมูลราคาเริ่มต้นขายชามละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
ที่สำคัญหมูเด้งที่คุณพี่เขาให้มา
ก็ให้มาแบบล้นชามเลยล่ะค่ะ

ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งชื่อดังที่นอกจากจะให้เยอะ
รสชาติก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเลย
จากคำบอกเล่าเมื่อก่อนร้านตาต้อ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบเดลิเวอรี่ที่ขายบนเรือค่ะ
เมื่อลูกค้าโทรศัพท์มาตาต้อก็จะรีบแล่นเรือไปหา
แต่ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปคนไม่ค่อยจะอยู่ริมน้ำแล้ว
ก็ทำให้ตาต้อปักหลักขายอยู่ที่ท่าเรือตรงนี้แทน

แล้วก็ลงเรือวิ่งขายแล้วถึงจะมาขายที่นี่

เนี่ยเล็กๆเงี้ย
ยี่สิบ แล้วถ้าชามใหญ่อย่างนี้
สิบ เอา
พอได้กำไรพอแล้วดีกว่ามานั่งรอคนไม่ไหว
รู้ว่าดังใน ยูทูบ ตกใจเหมือนกันนะ
มันงงอะจากไม่ค่อยมีคนกลับมาเยอะอย่างเงี้ย
ก็ดีนะภูมิใจดี
ในหนึ่งวันตาต้อใช้หมูเด้งถึงสี่สิบกิโลกรัม
เพราะทุกชามให้หมูแบบหนักมือเน้นไม่มีกั๊ก

ก็จะตามมากินแบบไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ
เห็นคนแบบแชร์กันเยอะอร่อยค่ะ
นุ่มดีน้ำซุปก็กลมกล่อม
ปริมาณเยอะค่ะแล้วก็ราคาไม่แพงเลย
ขายไม่แพงครับปริมาณเขาให้เยอะ
แล้วก็รสชาติอร่อยครับ
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนครปฐมไหว้พระขอพรเสร็จ
ก็สามารถแวะไปชิมก๋วยเตี๋ยวตาต้อกันได้
เพราะนอกจากจะให้เยอะราคาถูกแล้ว
ลีลาการขายของตาต้อนั้นเด็ดสุด

แวะไปแล้วถูกใจก็อย่าลืมมาเมาให้ฟังด้วยนะคะ

เพราะตาต้อแกเปิดขายแค่ตอนแปดโมงเช้า
ถึงบ่ายสามโมงเท่านั้นเองจ้า
โอ้ชอบนะนี่คุณทำอะไร

ถ้าคุณปัดอย่างนี้ดิฉันว่าสิ่งชั่วร้ายยังอยู่